เด็กหญิงตัวน้อยเดินไปที่ร้านอาหารไปขอน้ำซุป

แล้วก็คนที่ร้านถามว่าเอาน้ำซุปไปทำอะไรลูก

นี่คือที่บ้านยากจน
มาขอน้ำซุปเพื่อไปกินกับข้าว

ตักให้แบบติดเล้งพวกกระดูกต่าง

นี่ฮะมาขอน้ำซุปเอาไปกินกับข้าว
มีกันอยู่ด้วยห้าชีวิตในบ้าน
ถามว่ามีกับข้าวอย่างอื่นไหมไม่มีค่ะ
นี่กลายเป็นเหตุการณ์ที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
กระทั่งมีคนใจบุญบริจาคเงินช่วยเหลือ
ตอนนี้มียอดบริจาคกว่า หกแสน บาทแล้วนะครับ

แต่ทีนี้มันมีประเด็นขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คนในครอบครัวของเด็กหญิงคนนี้คือผู้เป็นพ่อ
พาดหัวออกมาแบบนี้เลยกินเหล้าเมา

และตบตีเมียหรือตบตีแม่ของเด็ก

เมื่อวานนี้ตำรวจต้องเข้าไปจับกลุ่มตัวนะ
ที่บ้านในตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะฮะ
เมื่อไปถึงนะคุณนะพบนางสาวสนิทอายุสามสิบเก้าปี
เมียของผู้ก่อเหตุแล้วก็เป็นแม่ของเด็กที่ขอน้ำซุปเนี่ยคุณ

ตาปิดเลยหน้าปูดบวมเลยหัวแตกนะฮะ
เธอให้การบอกว่านี่สามีเธอซ้อมเธอ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องดูแลนะฮะ
โดยนางสาวสนิทบอกว่าโดนนายพรพรมสามีทำร้าย
เพราะกลัวและหึงหวงหาว่าเธอจะไปมีชู้
แล้วก็จะหอบเอาเงินบริจาคไปใช้คนเดียว
เรื่องเงินเรื่องทองมาอีกนี่ใบหน้าเธอบวมปูดมาก

และกลัวเธอจะเอาเงินบริจาคไปใช้คนเดียว

บอกว่าเงินที่ได้บริจาคมายังไม่ได้เบิกมาใช้ด้วยซ้ำ
เพราะเขามีคนที่มาดูแลบัญชีนี้

หึงหวง

เอากำปั้นเอาไม้มือตีแล้วก็เอาตะหลิวตี
หึงหวงมันมีเรื่องอื่นอีกไหม

คือว่าเขาหาว่าเอออีกเรื่องหนึ่งคือว่า
หนูจะหอบตังค์ลูกไปกินเสริมสุขอะไรอย่างนี้
หนูบอกว่ายังไม่เคยอันนี้เลยเพราะเขาไปฟังคนอื่นเยอะ

นี่แหละฮะแล้วเธอก็บอกว่าเธอโดนทั้งชกนะแล้วโดนอะไรทุบรู้ไหม
พวกตะหลิวเอาตะหลิวมาฟาดนะครับ
ทีนี้นักข่าวก็ถามเด็กหญิงที่ไปขอน้ำซุปเหมือนกัน
น้องก็บอกว่าเห็นเลยว่าแม่โดนพ่อทำร้าย

พ่อเอาไอ้เหล็กที่เอาไว้หุงข้าวฟาดแม่
หนูก็บอกพ่อไปว่าพ่อพ่ออย่าทำอะไรอย่างนี้นะฮะ
จากทุบตีเมียแล้วนะฮะนายพรพรมยังกินเหล้าจนเมา
แล้วก่อเหตุอาณาจารย์บุกเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้

แต่เจ้าของบ้านฮึดสู้ก็เลยหนีออกมาได้นะครับ
ทีนี้ตำรวจก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนายพรพรม
อยู่ในอาการเมาสุราอย่างหนักพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
ซึ่งขณะที่ถูกจับเขาปฏิเสธนะว่าไม่ได้ทำอะไรเมียนะฮะ

ทำเขาเรื่องอะไรอะ มีเงินก็ดีอยู่แล้วช่วยดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ย
สงสารลูกหน่อยดิเขามีอุตส่าห์มีคนช่วยแล้วอะ เราเมาอะไรวะเนี่ย เมายาอะไร

ส่วนวันนี้นะฮะทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งที่ตำบลดอนหัวร่อเนี่ย
ซึ่งเป็นคนที่ดูแลสมุดบัญชีเงินบริจาคทั้งหมดนะคุณนะ
ของครอบครัวของน้องเด็กหญิงที่ขอน้ำซุปเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะพาฝ่ายหญิงคือนางสนิท
ไปหาหมอที่นัดตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลชนบุรีอีกครั้ง
หลังจากที่เมื่อวานนี้ไปทำแผลที่ศีรษะ
เย็บไปห้าเข็มคุณดั้งจมูกเนี่ยร้าว
ตอนนี้ทางกำนันและผู้ใหญ่บ้านจะให้ความช่วยเหลือครอบครัวนี้อย่างเต็มที่นะครับ
วันนี้จะนำสมุดบัญชีไปอัปเดตยอดเงินบริจาคอีกครั้ง
ส่วนทางฝั่งของนางสนิทก็ยืนยันบอกว่าจะเอาเรื่องสามีให้ถึงที่สุดนะ

และหลังจากตรวจร่างกายแล้วจะขอใบรับรองแพทย์
มอบให้กับพนักงานสอบสวนใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีนะครับ
ส่วนทางครอบครัวที่จังหวัดศรีสะเกดอยากให้กลับไปอยู่ที่บ้าน
ซึ่งตัวเธอเองยังติดที่ลูกยังเรียนหนังสืออยู่ที่นี่
และจะตัดสินใจเรื่องการเดินทางกลับบ้านในภายหลังนะครับ
เรื่องนี้พันธ์ตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับ
ภูมิกับการสพเมืองชมบุรีเปิดเผย
ว่าเบื้องต้นดำเนินคดีกับนายพรพรม
ในข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
ส่วนคดีทำร้ายร่างกายนั้นทางตำรวจก็รอใบรับรองแพทย์นะฮะ
และเรื่องที่บุกไปพยายามจะข่มขืนเพื่อนบ้านนั้น
ผู้เสียหายไม่ประสงค์ที่จะดำเนินคดีนะฮะ
แต่ก็เหตุการณ์นี้ก็ยังสงสารน้องที่เป็นลูกนะ

ก็อยากให้เอาเงินที่ได้รับบริจาคต้องจัดสรรดี
คือเราก็ถามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะเงินตรงนี้จะจัดสรรยังไงบ้าง
ผู้ช่วยบอกว่าอาจจะสร้างบ้านให้ครอบครัวนี้
เงินที่เหลือต้องเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา
ให้เด็กหญิงกับน้องที่ยังเล็กอยู่
แต่เอาจริงมันก็ตรงกับจุดประสงค์ที่คนเขาบริจาค
ให้น้องน้ำซุปคนเขาเรียกกันแบบนั้นในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ